ได้ยินใช่ไหมคะว่าเรื่องตลกของเรามันอาจจะไม่ตลกสำหรับคนอื่น
เรื่องแซวกันก็เหมือนกัน บางคนอาจจะคิดว่า เอ้ยแซวขำๆ
แต่อีกฝ่ายไม่ขำด้วยนี่เป็นพี่น้องกันนะคะที่สมุทรปราการค่ะ
น้องสาวแซวพี่สาวเรื่องแฟนแบบเอ๊ะอะไรยังไงอะไรยังไง
สุดท้ายทะเลาะกันเอามีดฟันกันน้องสาวนิ้วเกือบขาดอะค่ะ
รีบลงพื้นที่ทันทีเลยนะคะหลังได้รับแจ้งมาว่ามีเหตุทะเลาะแล้วก็ทำร้ายกัน
พอมาถึงนี่ค่ะตามทางเดินระหว่างบ้านเช่าเนี่ย
มีรอยเลือดกระจายอยู่ที่พื้นก็มีสิ่งของกระจัดกระจายนะคะ

คืออย่างนี้เลยทะเลาะกันเลือดสาดเลยแล้วเป็นพี่น้องกันแท้นะคะ
น้องสาวอายุยี่สิบห้าปีค่ะ
ถูกมีดบาดที่นิ้วชี้ข้างขวากับนิ้วก้อยข้างซ้าย
พี่สาวคือนางสาววารุณีอายุสามสิบเจ็ดปีนะคะหน้าก็คือปูดบวม
ตาข้างซ้ายปากปูดบวมไปหมดเลย
เกษรานี่นิ้วชี้ขวากับนิ้วก้อยซ้ายนะ
ในห้องนอนมีมีดปลายแหลมกับปลอกมีดด้วยตำรวจก็เก็บทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ฝั่งน้องสาวเล่าเหตุการณ์ให้ฟังคืออันนี้เท่าที่เราได้ได้รับรายงานมาไม่รู้ว่าเมา
หรือเปล่าแต่ลักษณะมีความแบบอ้อแอเบาๆนะคะ ฝั่งน้องสาวเล่าเหตุการณ์แบบนี้ค่ะว่าพี่สาวเป็นคนก่อเหตุ อืม
คือเธอไปแซวพี่เรื่องคบหาผู้ชายพี่สาวก็เลยไม่พอใจมีปากเสียงกัน
ชักมีดออกมาขู่ก็เลยเกิดการยื้อแย่งมีดกันแล้วก็เจ็บกันไปทั้งคู่แบบนี้ค่ะ
ใครฟันคนนี้

รื่องอะไรกัน โดนฟันที่ไหนฮะ
เขาโมโหอะไรไม่รู้คือว่าแบบยังไงอะ แบบ โดน
นิ้วอะพี่ คือว่า คนเนี้ย คือเป็นแฟนเขาแล้วคนนั้นคือเป็นแฟนเขาเนี่ยแล้วหนูก็คือแบบพูดยังไงอะ

ฝั่งพี่สาวบอกเอ้าก็นอนอยู่ในห้องดีอะ
น้องสาวก็ชอบมาต่อว่าอยู่นั่นแหละ
ก็เลยมีปากเสียงทะเลาะกัน

แต่ไม่ได้ตั้งใจจะเอามีดมาทำร้ายน้องนะ
คือตั้งใจชักขึ้นมาขู่เฉย
น้องก็ดันแหม่ปรีเข้ามายื้อแย่งมีดกัน

แค่มันรับ อ๋อคือ น้ำแล้วมันรับ อ๋อ
เราก็พยายามไปหาดูกล้องวงจรปิดนะคะก็ได้มาช่วงเวลาประมาณสักสามทุ่มกว่าค่ะ
ก็เป็นช่วงเวลาหลังเกิดเหตุแล้วล่ะจะเห็นว่าชาวบ้านวิ่งกันวุ่นเลยค่ะ
ครับ ไปหย่าศึกพี่น้อง
แล้วก็นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลอะนะคะสพสำรงใต้
วันนี้ลงพื้นที่อีกรอบนึงเพื่อเก็บพยานหลักฐานแล้วก็สอบถามคนเห็นเหตุการณ์เพิ่มเติมนะคะ
เบื้องต้นฝั่งพี่สาวได้รับการรักษาตัวแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
แต่ว่าไม่รู้ไปไหนแล้วค่ะตามตัวไม่เจอ
ส่วนฝั่งน้องสาวที่ถูกฟันนิ้วชี้ขวากับนิ้วก้อยซ้ายเนี่ย
ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรปราการนะคะ
ได้คุยกับลูกสาวของคนพี่อะค่ะก็เล่าบอกว่า
แม่กับน้าเนี่ยทะเลาะกันบ่อยมาก
แต่ไม่เคยทะเลาะกันรุนแรงขนาดนี้มาก่อน
ทำร้ายร่างกายขนาดนี้ไม่เคยนะคะ

คือมีแค่ตบตีกันต่อยกันอย่างนี้เหรอ?

แต่ก็ไม่ได้แบบว่าน่าถึงขั้นหน้าบวมขนาดนี้นะคะ อ๋อ ค่ะอันนี้ฟังมาอีกทีนะคะเพราะหนูไม่ได้เห็นเหตุการณ์

ก็เหมือนจะ เหมือนจะแบบว่ายื้อยื้อไว้อย่างเงี้ยต่างคนต่างยื้ออะ อ้าว
อาการของฝั่งน้องสาวคุณเกษราเนี่ยนะคะที่บอกว่านิ้วเกือบขาดใช่ไหม

คือเพราะเอิญไปเจอว่าเอ้ามันมีกระดูกผูอะ

ก็เลยยังเย็บไม่ได้นะคะตอนนี้ก็ต้องรักษาตัวก่อน
ทีนี้ถ้ารักษาตัวหายดีทั้งคู่จะยังไงกันล่ะอยู่บ้านเดียวกันเนี่ย

ก็บอกสงสัยถ้าหายทั้งคู่ต้องแยกกันอยู่แล้วค่ะ
ต้องแยกบ้านกันอยู่แล้วล่ะป้องกันเหตุวิวาสรุนแรงอีกนะคะ
ตอนนี้เนี่ยทั้งพี่ทั้งน้องไม่มีใครมาแจ้งความร้องทุกข์
แต่ก็ให้ตำรวจเก็บข้อมูลพยานหลักฐานเอาไว้ก่อน
ถ้าสมมุติว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะมาแจ้งความ

แต่ว่าณตอนนี้ก็ไม่มีใครแจ้งความใคร
เพราะเอาจริงก็พี่น้องคลานตามกันมาเนอะ